ซึ่งได้รับเชิญจากญี่ปุ่นไปร่วมการแข่งขัน
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เมษายน

ล่าสุดเนี่ยทางเรืออากาศโทชานฤทธิ์วงประเสริฐ
เลขาธิการกิติมศักดิ์สมาคมกีฬาวอเล็กบอล
เผยว่าถ้าสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้ายังไม่ดีขึ้น

เนื่องจากเป็นห่วงความปลอดภัยของนักกีฬา
และหากนักกีฬาเดินทางไปแล้ว

จะโดนกักตัวสิบสี่วันนะครับ
ก็แน่นอนล่ะมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันด้วยนะครับ
อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในปีนี้ก็คือ

ที่อาจจะไม่จัดการแข่งขัน

กำลังระบาดไปทั่วยุโรปนะครับ
โดยสมาคมจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
และรอนโยบายจากทางสหพันธ์วอเล็กบอล
นานาชาติต่อไปนะครับ
ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนดลีก สองพันยี่สิบ
ช่วงกลางสัปดาห์วันพรุ่งนี้แล้วก็สุดสัปดาห์ด้วยเนี่ย

ล่าสุดครับนายสมพรใช้บางอย่าง
นายกสมาคมเปิดเผยว่ายังเปิดให้แฟนบอลเข้าชมการแข่งขันได้
แม้ว่าโรคโควิดสิบเก้าจะมีการระบาดมากขึ้น
โดยเตรียมมาตรการในการป้องกันเอาไว้
ก็คือเตรียมแอลกอฮอลล้างมือเจลแอลกอฮอลล้างมือนี่แหละ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยวัดไข้แฟนบอลแฟนวอเล็กบอล

ก็อาจจะปรับมาให้เป็นการแข่งขันแบบปิด

เดี๋ยวต้องดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ
เช่นเดียวกันกับการแข่งขันวอเล็กบอลในระดับเอเชีย

เขาบอกว่ายังจัดการแข่งขันเหมือนเดิม
โดยประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพ
ในรายการสโมสรชายชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เมษายนที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มีแนวโน้มสูงนะที่จะได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพ
วอเล็กบอลหญิงสโมสร ชิงแชมป์เอเชีย
ในวันที่ สองถึงสิบ พฤษภาคม
แทนที่ประเทศจีนที่เป็นต้นต่อของการระบาดนั่นเองนะครับ